ดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันอาทิตย์

มีงานวันคล้ายวันเกิดในบ้านหลังหนึ่ง
ที่แถวซอยกรุงธนบุรีหกแยกสี่

รุ่นพี่ในงานก็พยายามตักพยายามเตือนสุดท้ายมีคนหนึ่งไปตบหัวอิ๋ว
อิ๋วย้อนกลับบ้านไปแล้วกลับมาอีกรอบเอาเอ็มสิบหกมาด้วยโอ้โห
มายิงใส่เขาตายไปหนึ่งนะฮะแล้วก็เจ็บอีกหนึ่งนะครับ ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในซอยกรุงธนบุรีหกแยกสี่
แขวงสำเรเขตคลองศาลกรุงเทพ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาที
ของคืนวันที่สามสิบมกราคมคือคืนวันอาทิตย์นี่ฮะ
คืนวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์นะฮะวันนี้วันจันทร์นะครับ
นายอนุสรบัวประเสริฐหรือว่านายอิ๋วอายุสามสิบเจ็ดนะครับ
เป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟนะ ถือปืนสงครามเข้ามาในซอย
นี่คนนี้นะฮะคืนวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยฮะงานคล้ายวันเกิดกันเนี่ย
นี่ห้าทุ่มห้าสิบหกนาที เขามุ่งหน้าจะไปงานวันเกิดที่บ้านหลังหนึ่ง
นี่นะฮะ ทำให้นายสมบูรณ์แทร่กังอายุห้าสิบเสียชีวิต
แล้วภรรยาเจ้าของบ้านก็ถูกกระสุนปืนเนี่ยบาดเจ็บไปด้วยอีกคนนึง
อันนี้จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์มานะฮะ
อันนี้ขี่กลับไปแล้วก่อเหตุไปแล้ว มีภาพที่เขาเข้ามาโวยวายโวยวายอยู่
ใส่เข้าไปในบ้านลูกชายเจ้าของบ้านนอนดูทีวีอยู่
กระโดดหนีโชคดีมากกระสุนเฉียวไปนิดเดียว
นี่จังหวะตอนที่ จะขี่จักรยานยนต์มาถึงเนี่ยเข้ามาในงานเนี่ย

นี่เขาวิ่งหนีกันนะฮะ หลบกระสุนกันแล้วนี่
มีลูกชายเจ้าของบ้าน อายุสิบกว่าขวบ นอนดูทีวีอยู่ ค่ะ
วิ่งหนีกัน แล้วผู้ก่อเหตุคือนายอิ๋วก็หลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนนายสมบูรณ์แทร่กังอายุห้าสิบที่อยู่ในงานถูกยิงเสียชีวิต

คือผู้ต้องหาเนี่ยไม่พอใจที่
กลุ่มคนที่อยู่ในงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนรุ่นพี่ที่บ้านหลังนี้

ย้อนไปบ้านตัวเองไปเอาปืน เอ็ม สิบหก มานะครับ
ล่าสุดสอนอสำเรเนี่ยได้ตัวมาแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ไล่ตามจับกลุ่มกันหลบไปอยู่นู่นฮะ
ไปอยู่ถึงโคราชนะฮะหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยไปอยู่ถึงนครราชศรีมา
ทีนี้วันนี้ท่านผู้ชมครับตรงที่เห็นตรงนี้เนี่ย
พลตรีมานพสุคลธนพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
นำชุดสืบสวนกับชุดมูลนิธิของป่อเต็กตึงด้วยนักประดาน้ำด้วย
ไปงมหาปืนที่ในอิ๋วใช้ก่อเหตุในอิ๋วถูกคุมตัวได้
แล้วบอกว่าระหว่างทางก่อนจะหนีแล้วไปถูกจับที่โคราชเอาปืนมายิงมาโยนทิ้งคลอง ค่ะ
คลองตรงนี้มันเป็นคลองลักษณะคลองยาวฮะมีคลองบางมดกับคลองบางระนก
เป็นถนนเลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกในอยู่ในเขตบางขุนเทียนท้องที่สอนอท่าข้าม
คือในอิ๋วเนี่ยบอกว่าโยนโยนลงมาจากข้างบนบนบกลงคลองไปเลยอะ
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนี่สุดท้ายเนี่ยหาอยู่สองชั่วโมงนะครับ
นักประดาน้ำไปเจอปืนของกลางอยู่ก้นคลองในส่วนของคลองบางระนก
ในสภาพห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำนี่ได้มาแล้วนะครับ
แต่ต้องเอาไปพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐานก่อนนะครับ
เพื่อจะพิสูจน์ทราบเรื่องยี่ห้อแล้วก็รุ่นของปืนให้แน่ชัด
โดยเฉพาะการตรวจสอบเทียบเคียงกับปลอกกระสุนปืนที่พบในที่เกิดเหตุ
ว่าถูกยิงออกจากปืนกระบอกนี้หรือไม่
เพราะต้องนำไปประกอบสำนวนคดีเป็นหลักฐานทางคดี
เจ้าหน้าที่จะนำปืนของกลางไปตรวจพิสูจน์
และจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับถ้ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธสงครามไว้ในความครอบครอง
ใส่อยู่ในถุงพลาสติกสีดำที่บริเวณในน้ำที่ชายป่าบริเวณริมข้างถนน
ซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่คนร้ายบอกว่าผ่านพื้นที่มาบริเวณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งทิ้งปืนมา
แต่นี้ในรายละเอียดของตัวปืนนะว่าจะต้องพิสูจน์ทราบว่าเป็นปืน ยี่ห้อใดประเภทใด นะครับ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ภูมิชาโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านเป็นห่วงว่าอยากได้อาวุธปืนของกลางให้ได้ให้เร็วที่สุด คือไงต้องให้ได้
เพราะสาเหตุที่ไม่ได้เนี่ยอาวุธหมุนกลางเนี่ยถ้าไม่ได้ปุ๊บเนี่ย
มีโอกาสที่คนที่คิดไม่ดีไม่ร้ายถ้าได้อาวุธปืนนี้ไปครอบครองอาจจะไปก่อเหตุอีก
อาวุธสงครามประเภทนี้น่าจะใช้ในแนวชายแดนหรือว่าน่าจะเป็น
คาดว่าเอาปืนมาทิ้งตรงจุดนี้นะครับที่มาทิ้งคลองนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่หลังจากที่ก่อเหตุไปยิงเข้ามาแล้วนะแล้วขี่รถหลบหนี
จะเห็นว่าคือตอนที่มาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านนะฮะ
ในอิ๋วก่อนจะเอาปืนไปทิ้งเนี่ยเที่ยงคืนสามสิบหกนะฮะ ของคืนวันอาทิตย์นะครับ
ไปเจอเต่าตัวหนึ่งกำลังเดินข้ามถนนอย่างเชื่องช้า
เต่าไปปล่อยไว้ที่ริมทางที่เป็นร่องน้ำ
ให้รอดปลอดภัยจากรถมาทับ
แต่ตัวเองเพิ่งไปยิงคนตายมา ค่ะ
ตอนไปเมาเหล้าจนแบบโอ้โหเมาทิ้งตัวเลยไม่คิด
นี่ระหว่างทางจะหลบหนีเนี่ยฮะ ปล่อยเต่าเสร็จในอิ๋วก็ขี่จักรยานยนต์ไป
ซึ่งจะเป็นสะพานข้ามคลองบางระนก จุดตรงนี้แหละที่เขาบอกเอาปืนโยนทิ้งไป
แล้ววันนี้ไปงมแล้วก็เจอนะครับ แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปนู่นนะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมา หลังเห็นคลิปวงจรปิดนี้
นี่คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามไปดูในจุดที่ในอิ๋วเขาจอดรถ
แล้วไปอุ้มเต่าจากถนนเนี่ยตรงกลางถนนเนี่ย
มันกำลังคลานอย่างเชื่องช้าข้ามถนนอยู่เนี่ย นี่เห็นไหมฮะ
คุณนฤทธิก็เลยไปดูหน่อยว่าเจ้าเต่าตัวนี้มันยังอยู่ไหม ไม่เจอนะฮะ
สงสัยอาจจะลงน้ำไปแล้วก็ได้โอ้นี่ผู้ต้องหา
ซึ่งเพิ่งยิงคนตายมาสะพาย เอ็ม สิบหก จอดจักรยานยนต์อุ้มเต่าไปปล่อย
วันนี้คุมตัวในอิ๋วมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งผู้ต้องหาไม่ขอให้ข่าวให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยรับ
กับตำรวจบอกว่าก่อเหตุจริงนะยิงเขาตายยิงเขาเจ็บจริง
บอกว่าโกรธแค้นกลุ่มผู้ตายตอนที่อยู่ในงานเลี้ยงวันเกิด
ด่าทอเขามาตบหน้าเขากลางปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนรุ่นพี่
ก็เลยกลับไปที่บ้านตัวเองในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบสอง
อิ๋วเนี่ยอ้างว่าเป็นปืนที่เพื่อนเอามาฝากไว้เมื่อสามเดือนก่อน
โดยใช้ยิงไปสี่นัดเหลือกระสุนอีกหนึ่งนัดติดลำกล้องเอาไว้
แล้วก็ดึงสไลด์ลูกออกมา หลังจากเกิดเหตุเอาปืนไปทิ้งที่สะพานข้ามคลอง
เรียบทางด่วนแล้วขี่จักรยานยนต์หนีไปที่นครราชศรีมา
ลูกชายของ นายสมบูรณ์แล้วก็ครอบครัววันนี้ก็มาที่สอนอสอนอสำเรย์นะครับ
มาดูหน้าผู้ต้องหา ที่มายิงพ่อเขาตาย
นี่ฮะ ที่หน้าห้องขังของโรงพักนะครับ
คือผู้ต้องหาเขาเขาได้กล่าวขอโทษมายังครอบครัวผู้ตายนะ

น้องพี่ถามนิดนึงว่าเขาเขาพูดว่ายังไงบ้าง

เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจ

คุณกลับไปบ้านไปเอาปืนมาเนี่ย
พนักงานสอบสวนบอกว่าหลังจากทำสำนวนอะไรเรียบร้อยแล้ว
จะนำตัวไปขออำนาจศาลธนบุรีฝากขังนะครับ
คาดว่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ตำรวจสนสำเรย์ควบคุมตัวในอิ๋วผู้ต้องหาออกจากห้องคุมขังนะคะ
แล้วก็นำไปห้องสอบสวนของโรงพัก
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทีมข่าวก็พยายามจะถามในอิ๋วถึงมูลเหตุจูงใจ
ในอิ๋วบอกแค่ว่าเขารุมผมก่อน
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
คนครับ อืม ที่ทำไมทำไมเราถึงยิงเพราะอะไรเราโกรธแค้นอะไร อะไรนะครับ เขารุมผมครับ เขารุมผมครับ
ทีนี้ค่ะเพื่อนของในอิ๋วผู้ต้องหาบอกว่าเนี่ยเห็นคลิป
ที่ในอิ๋วช่วยเต่าครับหลังจากไปฆ่าคนตายมาอืม
เพื่อนบอกว่าคืออิ๋วเขาเป็นคนรักสัตว์นะคะ

แต่อิ๋วก็เพิ่งไปฆ่าคนตายมาเนอะ
เพื่อนบอกว่าที่อิ๋วไปฆ่าคนตายก็คงเมาเหล้า

รับว่าเพื่อนทำไม่ถูกต้อง
สมควรจะได้รับกรรมที่ก่อเอาไว้
เขาเป็นคนอุปสรรค์ใจคอที่ร่านเริงเป็นคนที่ประมาณว่าจิตใจดีช่วยช่วยชอบช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ทุกชีวิตที่ที่เขาเห็นแม้ตกทุกได้ยากไงเขาก็เขาก็ต้องช่วยนะประมาณนั้นก็ก็ตกใจเหมือนกันทั้งก็ได้ทราบข่าวก็ก็ตกใจฮะอารมณ์ร้อนไหมก็ต้องช่วยนะประมาณนั้นก็ก็ตกใจเหมือนกันทั้งก็ได้ทราบข่าวก็
ก็ ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าว่าว่ามันบีบเขามันบีบเขายังไงนะทุกคนมันลมร้อนหมดอยู่แล้วนะฮะผมว่านะ ทุกคนมาลมร้อนแต่ถ้าไม่เจอกับตัวเองเราก็เราก็ไม่รู้นะว่า ว่าเหตุการณ์นะ เหตุการณ์ณตรงนั้นอะมันมันเป็นอะไรยังไงเราก็ไม่เราไม่ทราบเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย คือแบบว่า ถ้าจะมองในมุมมุมมุมเขาเป็นคนน่ารัก แค่ว่า
ผางบ้างอะไรบ้างตาม มันเป็นสไตล์ของเขา อ่าท่านผู้ชมครับคือไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยในงานวันเกิดเนี่ย เรามีคลิปในช่วงที่เขาเป่าเทียนวันเกิดกันนะฮะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่าน
ที่เหลือเขาจะอายุสี่สิบห้าสิบกันแล้วนะฮะช่วงจังหวะตรงเนี้ย
คือคนในงานบอกว่าในอิ๋วเนี่ยผู้ต้องหาเริ่มเมาหนักแล้ว
เมาหนักแล้วแบบไปชนก้งชนแก้วเหล้าเล่านี่หกอะไรเต็มไปหมด
สุดท้ายมีเพื่อนรุ่นพี่ในกลุ่มคนหนึ่งชื่อโจ
เขาก็ไปตบไปตบศีรษะอิ๋วเหมือนกับเตือนสติแล้วอิ๋วเขาก็ไม่พอใจ
เขาก็ กลับไปที่บ้านตัวเองคนอื่นก็เลยเหมือนกับแยกย้ายกันกลับบ้านกันหมด
แบบเลิกวงแยก อันนี้จะเป็นเจ้าของงานวันเกิด
แต่นายสมบูรณ์ผู้ตายเนี่ย เขาย้อนกลับมาจะขอโทษเจ้าของงานวันเกิด
ประมาณว่าเป็นเขาหรือเปล่าทำให้งานเนี่ยมันกร่อย
เพราะว่านายอิ๋วเนี่ยเป็นคนทำเหล้าเนี่ยหกใส่เสื้อเขาอะไรประมาณอย่างนี้
คือนายสมบูรณ์อยู่พอดีก็เลยถูกยิงจนเสียชีวิต
ซึ่งคนในงานบอกว่าความจริงนายสมบูรณ์กับนายอิ๋วเองเขาก็เหมือนกับมีปัญหาอะไรกันมาก่อนแล้ว
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับ โจนะฮะโจที่เป็นรุ่นพี่ของนายอิ๋วเป็นคนตบ
ขึ้น ถ้าย้อนเวลาได้เนี่ย เขาจะไม่ไปตบหัวในอิ๋วจนทำให้มันเป็นปัญหาจนเป็นชนวนก่อเหตุ
มายิงกันตายแบบนี้ยืนยันว่าที่ตบไปเพื่อหวังสั่งสอน
ไม่อยากให้น้องเนี่ยเมาแล้วอารวาสแล้วป่วนคนในงาน
ต้องการให้เกียรติเจ้าของงานวันเกิด
คืนวันเกิดเหตุนายสมบูรณ์ผู้ตายเอง
ความจริงก็แยกย้ายกลับกันหมดแล้วล่ะ
พองานมันเริ่มแบบป่วนจากอิ๋วอะ
แต่นายสมบูรณ์เนี่ยเขาย้อนกลับมาที่งาน
มาขอโทษเจ้าของวันเกิดที่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้น

บอกว่าถ้าคืนนั้นผมยังอยู่ที่งานนะ

ตบไปกี่ครั้งคือในลักษณะผมตบไปครั้งแล้วส่งสอนน้องไม่มีอะไรที่เกินเลยกว่านั้นด้วย
คือในลักษณะน้องเขามา มาอันตภัณฑ์ที่วงเล่ามาทำลายงานเลี้ยงเขาอย่างเงี้มาทำลายงานวันเกิดเขาอย่างเงี้ย
ผมในฐานะพี่ก็เรียกน้องมาตบก็คือไม่ถึงกระทั่งเอาขวดตีหรือว่าอะไรก็
ใช่งั้นเขาเรียกไม่ให้การสั่งสอนถูกต้องไหมฮะ ในความเป็นพี่เนี่ยตบน้องแค่ครั้งเดียวเนี่ย
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสั่งสอนน้องเฮ้ยอิ๋ววันนี้งานวันเกิดเพื่อนพี่นะเหรอก็พี่ของอิ๋วด้วยนะ
ในทางนี้เราได้สั่งสอนเขาแต่ด้วยความที่เขาไม่พอใจแล้วคือ
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับไปทำร้ายเลยขนาดนี้

เพราะเขาสองคนผมมารู้ทีหลังว่าเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนแล้ว
วันนั้นถ้าเราอยู่ด้วยเราโดนไหม โดนแน่นอนก็เขายิงเสร็จเขาทำหาชื่อผมเลย ไอ้โจอยู่ไหนไอ้โจอยู่ไหนเขายิงเสร็จเนี่ยที่หันกล้องอะแต่ภาพไม่เห็นแค่ภาพไง
แต่คนที่เขาอยู่ด้วยวันนั้นเขาได้ยินทุกคน เพราะว่าพอยิงนายสมบูรณ์แล้วเนี่ยตะโกนถามหาว่าโจอยู่ไหนคนที่ตบศีรษะเขาแต่ไม่เจอนะฮะก็เลยหนี
ไปมีรุ่นพี่ในกลุ่มที่คนในกลุ่มเขาเรียกกันว่าป่าชูนะครับนายบัญชา
ปานนิวัฒน์ บอกกับเรานะครับบอกว่าเสียใจมาก ที่พี่น้องในกลุ่มเนี่ยมา
ฆ่ากันเองเพียงแค่เรื่องตบหัวกันในคืนวันเกิดเหตุ หากคืนเกิดเหตุในอิ๋วมาบอกว่าถูก

ถ้าเขารู้นะเขาจะเคลียร์ให้จบเลยตอนนั้น
จะไม่มีเหตุสลดเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าอิ๋วไม่เอาปืนมายิงเรื่องมันก็จบ แล้วพรุ่งนี้มึงก็โทรบอกกูว่าพี่ชูพี่โจตบผมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ถูกต้องไหมฮะ ไม่ใช่ว่ามึงไปยืมปืนเข้ามาแล้วมายิง แล้วมึงอย่าไปปกป้องเจ้าของปืน
มันหาง่ายอยู่แล้ว ของธรรมดา
ก็ดูยิงทุกวันเห็นไหมล่ะ
ออกข่าวกันทุกวันไอ้นู่นยิงไอ้นั่นไอ้นั่นยิงไอ้นี่
ก็อยากจะบอกน้องนะครับฝากไปถึงพี่น้องและเยาวชนนะฮะ
เรื่องถ้ามันเกิดแล้วพยายามหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เคลียร์เรื่องให้จบ
นะครับถ้าเคลียร์ไม่จบมันก็จะบาดหมางเป็นแบบนี้
นะครับแล้วมันก็เป็นเหตุให้ต้องฆ่ากันตาย
ฉะนั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่มีเราเคารพนับถือใคร นะฮะ

ผู้ใหญ่ท่านนั้นผมคิดว่าผู้ใหญ่ฝั่งทนทุกคน

อ่านี่ประชูบอกถ้ารู้ก่อนเนี่ยจะเคลียร์ให้ได้แล้วจะไม่เกิดเหตุบานปลาย อืม
แต่ไม่รู้ฟังจากประชูแล้วแม่เจออิ๋วคืนนั้นจะจะ
เคลียร์ไหวหรือเปล่านะ โอ้โห
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิพูดไปแล้วล่ะว่าทีมข่าวของเราไปดูเต่านิดหนึ่ง

หลังจากผู้ต้องหาก่อเหตุแล้วก็ไปช่วยเต่ากลางถนนใช่ไหม
นฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เนี่ยค่ะ เรียบทางด่วนกาญจนาภิเษก นี่นะฮะ
ไปหาเต่าที่ผู้ต้องหาจอดช่วย

โอ้โหผู้ต้องหาไปฆ่าคนตายแต่ดันจอดรถช่วยเต่า

นิดนึง พรุ่งนี้จะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ด้วย